เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่ง

แต่ว่ามันหนักหนาถึงขั้นลูกเขยเนี่ยแทงพ่อตาจนเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
ท้องที่สพห้วยใหญ่ฮะนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันเต็มที่แล้วแต่ช่วยไม่ทันจริงนะครับ
นายประชุมวงวัดอายุเจ็ดสิบเก้าปีหรือว่าคุณตาประชุม
ถูกลูกเขยแทงจนเสียชีวิตนะครับ
เสื้อเหลืองนี่คือลูกสาวนะฮะ
เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ
คือในที่เกิดเหตุมีมีดพระที่ตกอยู่นะครับ
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะครับตกอยู่ที่พื้น
นี่เป็นหลักฐานนะครับนี่ฮะ
มีดที่ลูกเขยเนี่ยแทงคุณตาประชุมเสียชีวิต
บ้านอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
นางรุ่งพรอายุห้าสิบปีเป็นลูกสาวของผู้ตาย
ร้องไห้อย่างหนักนี่ฮะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอทะเลาะกับสามีสามีชื่อในติ่งอายุสี่สิบหกปี
ทีนี้ตอนที่ทะเลาะกับสามีพ่อก็เป็นห่วงนะ
เพราะตอนนั้นรู้ว่าลูกเขยเนี่ยมีมีดด้วยนะครับ
จังหวะที่ลูกเขยเนี่ยจะแทงลูกสาว พ่อก็เลยเอาตัวเข้าไปขวาง
ปรากฏว่าในติ่งใช้มีดเนี่ยแทงสวนใส่เข้าไปที่ชายโครงด้านซ้าย
ของพ่อตานะฮะก็คือตาประชุมนะครับ
จากนั้นตาประชุมเนี่ยซุดลงนอนลงกับพื้น
แล้วก็เลือดไหลเต็มไปหมดเลย

คือที่บ้านพยายามเรียกเจ้าหน้าที่เรียกกู้ภัยมาช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ทันจริงนะครับ

คุณตาประชุมเนี่ยถูกแทงเข้าราวนมด้านซ้ายนะฮะเสียชีวิตที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนในติ่งคนก่อเหตุเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้นะครับ

เมื่อคืนนี้นะฮะสภาพนี้ยังเมาอยู่เลยนะครับ
คือเจ้าตัวเนี่ยสารภาพนะว่าแทงพ่อตา
จริงแต่อ้างว่าทำไปเพราะป้องกันตัว
คือพี่ทะเลาะ อืมอืม อืม คนเข้าไปห้ามด้วย ลูกสาวก็รู้อยู่ อืม คือพี่ทะเลาะกับลูกสาวเขา

พ่อตาเอามีดมาด้วย อ๋อ จะมาฟันผม อ่า
ผมก็เลยวิ่งหามีดทิ้งกั้นแล้ว อืม เราก็แทงสวนไป ใช่ครับ
อ้างว่าพ่อตาจะมาทำร้ายเขาก่อนจะมาฟันเขาก่อน
แต่ว่าลูกสาวของผู้ตายก็คือภรรยาผู้ก่อเหตุเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่เลยนะ
ค่ะคือผู้ต้องหาเนี่ยสามีจะมาแทงใส่เธอพ่อตาเนี่ย
พ่อของเธอเอาตัวมาขวางนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้
เราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับที่ตะบนห้วยใหญ่
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี บ้านหลังนี้นะฮะได้
ได้เจอกับลูกสาวของนางรุ่งพรนะก็เป็นหลานสาวของผู้ตายฮะ
เธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยความจริงอยู่กรุงเทพค่ะนะ
พอรู้ข่าวก็รีบกลับมาที่บ้าน เรื่องนี้ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนใจของคนในครอบครัว
หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนแม่ของเธอตอนนี้เนี่ย ยังตกใจอยู่เลยนะ
ยังไม่พร้อมจะพูดคุยอะไรมากกว่านี้ส่วนตัวเธอก็เสียใจที่ต้องมาเสียคุณตาไป
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่าเธอไม่รู้มาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างแม่กับในติ่ง
ติ่งเป็นพ่อเลี้ยงของเธอนะฮะ เป็นสามีใหม่ของแม่
ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรนะเธอมารู้ข่าวก็ตอนที่ญาติเนี่ยโทรไปแจ้ง
นะว่าตาเนี่ยถูกแทงไปแล้วนะครับ เธอพาไปดูจุดที่แม่นั่งร้องไห้เมื่อคืนนี้นะครับ
ตลอดทั้งคืนจุดที่ตาถูกแทงนอนจมกองเลือดอยู่
เป็นจุดหน้าห้องครัว นี่คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่พื้นที่นะฮะ
คือตามผนังตามกำแพงบ้านเนี่ยยังมีเลือดของคุณตาประชุมเนี่ยกระเด็นมาโดนอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ร่องรอยคราบเลือดตรงเนี้ยฮะ คือเธอบอกว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัว
ไม่สบายใจเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ แม่ของเธอคบหาอยู่กินกับในติ่ง
มาร่วมสิบปีแต่แม่ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง ว่าทะเลาะอะไรกับในติ่งบ้างนะ
เรื่องนี้ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีไปตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดก็แล้วกัน
จากการตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ พบว่าบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเครือญาติกันทั้งหมดนะครับ
คือญาติญาติทุกคนบอกยังทำใจไม่ได้ มันเป็นปัญหาครอบครัวก็จริงนั่นแหละ
แต่มันจบลงแบบนี้ถือว่ามันมันรุนแรงมันหนักหนาสาหัสเกินไป
ที่ต้องมีคนมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้
คือตอนเมื่อวานเนี้ยหลังจากเกิดเหตุนะที่ในติ่งแทงพ่อตาไปแล้วเนี่ย
ญาติบอกว่าในติ่งเนี่ยเดินไปล้างเลือดที่แขนนะ ไปล้างที่ด้านหลังบ้านนะครับ
แล้วเดินออกมาจากบ้าน มาบอกญาติญาติตอนนั้นญาติญาติถามว่า ไปทำอะไรมา
ติ่งทำอะไร ในติ่งเนี่ยบอกว่าแทงพ่อตาตาย ค่ะ
แล้วยังบอกกับญาติญาตินะที่เขายืนกันอยู่แถวหน้าบ้านเนี่ย
บอกว่าก็เตือนไปแล้วนะชอบท้ากันดีนัก
นี่ฮะนี่คือคำพูดของในติ่งที่บอกกับญาตินะครับ
หลังจากแทงพ่อตา หลังจากนั้นญาติญาติก็พยายามบอกในติ่ง
บอกให้สงบสติอารมณ์นะแล้วในติ่งเนี่ยนั่งลงกับพื้น
แต่นั่งได้แป๊บเดียวบอกกับญาติของผู้ตายบอก
ผมขอหนีได้ไหม ญาติญาติบอกไม่ได้ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงต้องไม่หนี
สุดท้ายเนี่ยตำรวจสพห้วยใหญ่เดินทางมาถึงพอดีนะฮะ
ค่ะก็เลยจับใส่กุญแจมือขึ้นรถนะฮะ
แต่ก็เหมือนที่ฟังเมื่อสักครู่เขาบอกเขาทำไปเพื่อป้องกันตัว
แต่ลูกสาวผู้ตายบอกไม่ใช่เลยนี่ฮะ นี่ภรรยานะฮะ
ภรรยาบอกทะเลาะกันแล้วมีมีดอยู่ในมือจะแทงเธอเนี่ย
พ่อเธอเอาตัวมาขวางเอาไว้ โดนเข้าราวนมข้างซ้ายพอดีนะฮะ
เสียชีวิตเพราะว่าคุณตาประชุมอายุเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ
ญาติให้ข้อมูลบอกว่าตัวในติ่งมาอยู่กินกับภรรยาที่นี่นานเป็นสิบปี
ก็เห็นทะเลาะกันบ้างตามภาษาผัวเมีย
แต่ไม่เคยมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นตัวในติ่งเนี่ยอาชีพรับจ้างทั่วไป
นะแล้วชอบดื่มเหล้านะพวกเหล้าขาวเหล้าต้มอะไรพวกเนี้ย
เมาก็ทะเลาะกับเมียเป็นประจำนะลักษณะเป็นคนเหมือนกับเก็บกฎ
ขณะที่บ้านถัดไปเนี่ยบ้านถัดจากหลังเกิดเหตุเนี่ย
จะเป็นบ้านภรรยาของคุณตาประชุมนะแต่ว่าเป็นแม่เลี้ยงนะฮะ
เป็นแม่เลี้ยงของคุณรุ่งพรนะที่เป็นภรรยาในติ่ง
เป็นลูกสาวตาประชุมนะครับ บอกว่าแยกกันอยู่กับคุณตาประชุมมานานแล้วล่ะ
เมื่อคืนไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับจนมาได้ยินเสียงร้องของนางรุ่งพรนั่นแหละ
ถึงรู้ว่ามีเหตุถูกแทงกันตอนนี้ก็เสียใจนั่นแหละนะ
ที่ผ่านมาตัวของนางรุ่นพรกับในติ่งเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันเป็นประจำ
ทำให้ทุกครั้ง นายประชุมเนี่ย ก็มักจะมาที่
ก็มักจะต้องเข้าไปห้ามปรามนะเพราะเป็นห่วงลูกสาวเวลาที่ทะเลาะกับในติ่ง
ปกติลูกเขยเป็นคนยังไงอะคะนิสัยใจคอเป็นยังไง ก็เพิ่งดื่มเหล้าอะกินเหล้าอะ อืมกินเหล้า กลางวันอะ ไม่รู้ว่าอยู่คนละบ้านไม่รู้ อืม ไม่รู้อะไรเลยไม่ได้ยินด้วย ตัวนางรุ่งพรฝ่ายภรรยาทำงานอยู่ที่สถานีอนามัยบ้านห้วยใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บังละมุงชนบุรีนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขของบ้านห้วยใหญ่ก็จะทำหน้าที่เสมือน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
ส่วนทางคดีนะครับพันธมตเอกอภิชนันวัฒนวรางกูลภูมิกับการสพห้วยใหญ่
บอกว่าในติ่งผู้ต้องหา ก็ยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดีตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ
แต่สภาพก็คือเมานะ เอาตัวมาสอบสวนในติ่งเนี่ยอ้างว่ามีปากเสียงกับภรรยาคือนางรุ่งพร
ก่อนที่ภรรยาจะออกมาจากห้องนอนแล้วก็เกิดอารมณ์โมโห
เขาก็พยายามจะเข้าไปทุบตีทำร้ายภรรยาจังหวะนั้นในติ่งอ้างว่า
พ่อตาคือนายประชุมเนี่ยดื่มเหล้าเมาเหมือนกันเข้ามาขวาง
เขาก็เลยใช้มีดแทงสวนไปจากด้านข้างลำตัวเข้าที่ใต้แขนข้างซ้ายพ่อตาหนึ่งแผล
ที่สารภาพคือแบบนี้นะครับ เบื้องต้นในติ่งนะครับถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ท่านผู้ชมครับ ส่วนการรวบรวมพยานหลักฐานอะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวจะรวบรวมเพิ่มเติมนะครับ
ขณะที่พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องดูว่าจะทำแผนหรือเปล่านะหรือจะพาไปฝากขังเลยค่ะ
ส่วนศพของคุณตาประชุมเนี่ยคาดว่าจะรับศพได้วันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ส่งไปนิติเวศตามขั้นตอนก่อนนะฮะ
มนี่นะคะโอ้โหก็เมาด้วยไงคะ
มันก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องร้ายหลายต่อหลายข่าว